เอาล่ะใครติดตามประเด็นข่าวการเมืองอยู่
คุณพิธาถือหุ้นแล้วนะ
ประเด็นเนี่ยมองมาที่ทำไมล่ะ
คลิปการประชุมผู้ถือหุ้น
แต่เอกสารที่เอาไปร้องกันที่เอาไปร้องกันเนี่ย
ยังเป็นสื่อโทรทัศน์อยู่ไปดูไอ้สิ่งที่มันไม่ตรงปกครับ
มีคำถามจากคุณภานุวัฒน์ขวัญยืนมาด้วยตนเองนะครับ
มีการดำเนินกิจการเกี่ยวกับสื่อหรือทีวีไหมครับ ตอนนี้บริษัทยังไม่ได้มีการดำเนินการใดๆนะครับ ก็รอผลคดีความให้สิ้นสุดก่อนนะครับ คุณผู้ชมในคลิป
วิดีโอนี้นะครับนายคิมสิริทวีชัย ประธานคณะกรรมการบริษัทในฐานะประธานที่ประชุม ตอบคำถามนายพานุวัฒน์ขวัญยืน ถึงสถานะของบริษัทไอทีวีที่ถามว่า ไอทีวีมีการดำเนินการเกี่ยวกับสื่ออยู่หรือไม่ ประธานในที่ประชุมตอบว่า ตอนนี้บริษัทยังไม่มีการดำเนินการใ
ก็รอผลคดีความให้สิ้นสุดก่อนนะครับ
ขณะที่ในเอกสารบันทึกการประชุมประธานที่ประชุมตอบว่า
ปัจจุบันยังดำเนินกิจการอยู่ตามวัตถุประสงค์ของบริษัท
และมีการส่งงบการเงินและยื่นแบบภาษีเงินได้นิติบุคคล
ตามปกติ มันเหมือนกันไหมอะ คุณผู้ชมว่ามันเหมือนกันไหม
ในคลิปกับในเอกสาร นายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลนะครับ
ชี้ข้อพิรุษและตั้งข้อสังเกตข้อสงสัยว่า
กรณีนายพานุวัฒน์ถามในที่ประชุมนะครับแล้วในคิมประธานในที่ประชุม
ตอบอย่างชัดเจนว่าตอนนี้บริษัทยังไม่มีการดำเนินการใด
รอผลคดีความให้สิ้นสุดก่อน แต่ในรายงานการประชุมกลับแก้ไขบันทึกว่า
ปัจจุบันบริษัทยังดำเนินกิจการอยู่ จากนั้นนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะ
ก็นำเอกสารนี้ไปใช้เป็นหลักฐานยื่นร้องต่อกรกต.
ให้ตรวจสอบการถือหุ้นไอทีวีของนายพิธา แล้วนายเรืองไกรก็ไปยื่นร้องกกต นะครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมมาถึงตรงนี้นายนิกแสงสิรินาวินผู้สมัครสอสอ
กรุงเทพมหานครพักภูมิใจไทย โพสต์ข้อความในเพจ เฟซบุ๊ก
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนการประชุมสามัญผู้ถือหุ้น สอง วันระบุว่า
ค่อยๆฟังไปนะครับ นักการเมืองที่กำลังถือหุ้น ไอ ที วี
เตรียมตัวประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี และมอบตัวกกตด้วยนะครับ
หัวหน้าพักหนึ่งถือ สี่หมื่นสองพัน หุ้น คุณผู้ชมว่าคุณนิกท่านหมายถึงใคร
ก็ตรงนี้แหละเลขาธิการพรรคเก้าไกลบอกน่าสงสัยว่ามีการวางแผนกันก่อนหรือไม่นะครับ
พฤติการเช่นนี้เข้าข่ายการทำรายงานการประชุมผู้ถือหุ้นเท็จผิดกฎหมายหลายฉบับ
และนายจิตชายมุกศิกบุตรในฐานะกรรมการผู้สอบทานและแก้ไขรายงานการประชุม
ต้องตอบคำถามสังคมให้ได้ครับฟังเลขาธิการพรรคก้าวไกลครับ
มีความตั้งใจและวางแผนไว้แต่ต้นหรือไม่
แต่ปรากฏว่าไม่ได้รับคำตอบที่อยากได้
รายงานการประชุมถึงเกิดถูกแก้ไขเปลี่ยนแปลงไปอีกแบบหนึ่ง
เนี่ยคุณชัยธวัฒน์คนนี้ยังชี้ต่อชี้ให้ดูข้อพิรุษที่เขาสงสัย
เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่า
มีการระบุประเภทธุรกิจว่าสื่อโทรทัศน์
และระบุสินค้าและบริการว่าสื่อโฆษณาและผลตอบแทนจากการลงทุน
ทั้งที่บัญชีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระบุไว้ว่า
เป็นประเภทธุรกิจ กิจกรรมของบริษัทโฮลดิ้งที่ไม่ได้ลงทุนในธุรกิจการเงินเป็นหลัก
ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงข้อความขัดแย้งกับการตอบของในคิมนะครับ
ที่บอกว่าผลของคดีเป็นจุดสำคัญที่สุดของบริษัท
ถ้าผลคดียังไม่ได้ออกมามันเป็นไปได้ยากมากนะครับ
ที่เราจะดำเนินการใดกับไอทีวีณขณะนี้ แสดงให้เห็นอะไร
แสดงเห็นว่าในคิมนะครับไม่ได้ทราบข้อเท็จจริงว่าไอทีวีประกอบกิจการสื่อโทรทัศน์และมีรายได้จากสื่อโฆษณา
มั่นใจว่าการแก้ไขข้อความในบันทึกรายงานการประชุมไม่น่าใช่ความผิดพลาดโดยบังเอิญ
แต่อาจจงใจหรือเปล่าแก้ไขสอดคล้องกับเอกสารต่างที่ตกแต่งจัดทำขึ้นภายหลัง
นี่คือข้อสังเกตนะครับคุณผู้ชมฮะไม่ใช่ข้อสรุปนะคือข้อสังเกต
นายชัยธวัฒน์ระบุอีกว่าหลักฐานนี้มีส่วนสำคัญในการหักล้างให้นายพิธาและทำให้สังคมเห็นว่า
มีขบวนการมีความพยายามหาเงื่อนไขมาขัดขวางการจัดตั้งรัฐบาลส่วนใครจะอยู่เบื้องหลังขบวนการนี้ประชาชนคาดการได้จากพฤติการครับ
ลองฟังเสียงอีกทีฮะ
เป็นขบวนการที่พยายาม หาเงื่อนไขมาขัดขวาง นะครับ การจัดตั้งรัฐบาลฟังดีๆนะครับ
หลายรายผมว่าพี่น้องประชาชนสามารถที่จะคาดการณ์ได้จากพฤติการต่างๆ
ว่ามีใครบ้างเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ คุณชัยธวัฒน์นะครับวันนี้พูดเยอะเลยพูดอีก บอกไอทีวีนั่นแหละควรรีบเปิดเผยคลิปการประชุมฉบับเต็มเพื่อให้สังคมคลายความสงสัยและหากเรื่องนี้มีความกระจ่างสวก็น่าจะไม่มีข้ออ้างในการโหวตให้นายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีไหมนะครับ นี่จากเลขาธิการพรรคก้าวไกลครับวันนี้นะครับก็
แทนคนนั้นฮะคนนั้นวันนี้เข้าพักก็บรรยากาศเป็นแบบนี้
กมือทักทายให้กับสื่อมวลชนแต่ว่าไม่มีการให้สัมภาษณ์แต่อย่างใดครับ
แต่ว่าประเด็นนี้ก็เรียกว่าร้อนแรงตั้งแต่เมื่อคืน

หลายคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์และตั้งข้อสังเกตนะคะ
เมื่อคลิปการประชุมกับรายงานบันทึกการประชุมเนี่ยมันไม่ตรงกันนะครับ
ปมของเรื่องนี้เนี่ยก็มีการวิพากษ์วิจารณ์
และตั้งข้อสังเกตไปหลายมุมทีเดียวนะคะ
อย่างคุณหนุ่มเมืองจันทร์คุณสรกลอดุญญานนท์นะคะ
ซึ่งประธานที่ประชุมตอบว่ายังไม่มีและรอผลคดีให้สิ้นสุด
มองว่าคลิปการประชุมที่ถูกสื่อนำเสนอเป็นหลักฐาน
แต่เป็นขบวนการที่ร่วมมืออย่างน้อยสามฝ่าย
หนึ่งก็คือส่งคนสนิทไปประชุมผู้ถือหุ้น
แล้วตั้งคำถามเรื่องการดำเนินการเรื่องสื่อ
สองก็คือมีการสั่งมีอำนาจสั่งให้เปลี่ยนคำในบันทึกการประชุม
และมีการเซ็นรับรองเอกสารการประชุม
สามมีการเอาเรื่องไปยื่นร้องเรียนที่กรกต.
หนุ่มเมืองจันทร์ย้ำบอกว่าเรื่องนี้ซับซ้อนซ่อนเงื่อน
อันนี้คือมุมมองของหนุ่มเมืองจันทร์
เช่นเดียวกับนายเอกราชอุดมอำนวยว่าที่สสเขตดอนเมืองพรรคก้าวไกล
ตั้งแต่ปีสี่แปดเป็นนักศึกษาฝึกงาน
แล้วก็เป็นทีมงานเบื้องหลังฝ่ายข่าวในเวลาต่อมา
จนถึงปี ห้าสิบ เนี่ยช่องถูกยกเลิกสัมปทานก็ตกงานพร้อมกับทุกคนแหละ
แม้ว่าถูกยกเลิกสัมปทานมากว่า สิบหก ปี
รายได้เนี่ยมีจากดอกเบี้ยเงินต้นที่เคยประกอบกิจการ
เพื่อเป็นเครื่องมือทางการเมืองขัดขวางการทำหน้าที่ของนายพิธาค่ะ
ขณะที่นายสมชัยศรีสุธิยากรอดีตสมาชิกพักเสรีรวมไทย
และอดีตกรกต นะคะก็แสดงความเห็นเรื่องนี้
หลังจากที่ได้เห็นคลิปการประชุมผู้ถือหุ้น
บอกว่าพอดูคลิปตัวเต็มที่ถูกตั้งข้อสังเกต
ว่ามีการตัดบางส่วนจนภาพกระตุก
ก็พบว่าช่วงที่ถูกตัดออกเป็นช่วงที่ไม่มีการพูด
ดังนั้นคลิปนี้จึงเป็นหลักฐานสำคัญที่ต้องส่งให้กกตนะคะ.
ล่าสุดคุณสมชัยก็มาร่วมรายการเปิดปากกับภาคภูมินะคะ
ย้ำบอกว่าหลักฐานแบบเหล่านี้ต้องส่งถึงกรกต.
นอกจากนี้ถ้าหากมีรายงานผลประชุมเป็นเท็จ
ทั้งผู้ถือหุ้นและนายพิธาอาจเข้าข่ายผู้เสียหาย
ฟ้องดำเนินคดีผู้กระทำการดังกล่าวได้ค่ะ
เมื่อคืนนี้ที่ออกมาเนี่ยก็เท่ากับเป็นการล้มล้างลบล้าง ลบล้าง
ก็คือทำให้รายงานการประชุมนั้นขาดความน่าเชื่อถือ
มันก็มีความน่าเชื่อถือมากกว่ารายงานการประชุม

ว่าเออจะเป็นสื่อเพราะมีเขียนแบบนี้ยอมรับแบบนี้เนี่ย

แต่ตอนนี้คำถามก็คือว่า
สิ่งซึ่งเป็นหลักฐานในการที่จะกล่าวว่า
มันมีเรื่องนี้เรื่องเดียวหรือไม่เราไม่รู้นะครับ
ถ้ามันมีเรื่องนี้เรื่องเดียวผมก็คิดว่าน่าจะโล่งใจไป
แล้วล่ะนะครับว่าไม่น่าจะเป็นปัญหา
แต่ถ้าหากว่ามันยังมีเรื่องอื่นอีก

สิ่งที่อยู่ในมือกรกตก็ดีหรือสิ่งที่เป็นคำร้องต่าง
หรือสิ่งที่กรกตบอกว่าเป็นความปรากฏก็ดีเนี่ย

แต่ว่าเอาเป็นว่าณวันนี้สบายใจขึ้น
ไปดูมุมมองทนายเกี่ยวกับเรื่องหลักฐานหน่อยค่ะ
นายเดชากิติวิทยานันต์นะคะก็บอกว่า
คลิปวีดีโอเนี่ยเป็นพยานอิเล็กทรอนิกส์และพยานวัตถุ
มีความน่าเชื่อถือมากกว่ารายงานการประชุมที่เป็นพยานเอกสารค่ะ นะคะ อืม
ซึ่งหากมีการสร้างหลักฐานเท็จ
ก็มีหลายคนเลยที่ต้องถูกดำเนินคดีค่ะ
ประธานในที่ประชุมมีภาพพร้อมเสียงมีไฟล์วิดีโอ
ซึ่งเป็นการประชุมผ่านอิเล็กทรอนิกส์ยืนยันชัดเจนว่า
ไม่ได้ประกอบ ไม่ได้ประกอบธุรกิจสื่อแล้ว
ก็เท่ากับว่ามีการทำรายงานการประชุมอันเป็นเท็จ
คนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นประธานในที่ประชุม
หรือผู้ที่รับรองรายงานการประชุม
กรรมการผู้สอบทานและแก้ไขก็คงต้องรับผิดชอบตามกฎหมาย
ก็ไปดูกันต่อไปนะครับว่าใครจะติดคุกบ้าง
รวมทั้งนักร้องที่ไปร้องเรียนเท็จ
ก็ต้องติดคุกติดตารางและโดนเพิกถอนสิทธิ์ด้วยเหมือนกันนะครับ
เป็นไปตามกฎหมายเลือกตั้งสสมาตราหนึ่งร้อย
ค่ะ เรื่องประเด็นปมหุ้นสื่อไอทีวีเนี่ยนะคะ
ก็ต้องบอกว่ากระแสดราม่าเชิงการเมืองขยาย
ไปทุกพื้นที่ของสื่อโซเชียลเลยค่ะ ครับ
ขอบตาดำกันเป็นแถว นะคะเทรนด์ทวิตเตอร์เนี่ยนะคะ ใช่

ติด สี่ ใน ห้า อันดับยอดฮิตประจำวัน

เรียกร้องให้มีการตรวจสอบเรื่องนี้

จำกัดมหาชนในฐานะผู้ถือหุ้นใหญ่
ของบริษัทไอทีวีจำกัดมหาชน

ดำเนินการเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง
ในการประชุมดังกล่าวให้เป็นไปอย่างโปร่งใสค่ะ
และประธานในที่ประชุมผู้ถือหุ้นไอทีวี
ก็คือนายคิมสิริทวีชัย

เนี่ยค่ะคนที่ลงนามนะคะ
คุณผู้ชมมาดูฝั่งคุณเรืองไกรบ้างไหมล่ะ

เขาบอกว่าโอ้โหก้าวไกล
มือกฎหมายที่แบบฉมังฉมังมีไหม
คุณเรืองไกรบอกว่าคุณไปดูนู่นน่ะ

คุณธนทรตอนถือหุ้นวีลักษณ์อะ

ถ้าถือคือจบนี่คือการเทียบเคียง

บริษัทไอทีวีของนายพิธานะครับ
โดยเป็นหลักฐานจากศูนย์รับฝากหลักทรัพย

นายพิธาโอนหุ้น สี่หมื่นสองพัน หุ้น
ให้กับนายพาสินลิ้มเจริญรัฐน้องชาย

รวมถึงเปิดงบการเงินฉบับย่อ
ของบริษัทไอทีวีและบริษัทย่อย
ที่ระบุว่า ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพัน
มีการนำเสนอการลงสื่อ

และวันที่ยี่สิบแปดเมษายน

มีมติรับทราบรูปแบบการดำเนินธุรกิจของบริษัท
โดยเป็นผู้ให้บริการลงสื่อโฆษณา
ซึ่งเป็นการชี้ว่านี่ไงนี่ไงธุรกิจสื่อ
อันนี้คุณเรืองไกรเอามาอ้างอิง

เอกสารสำคัญที่ควรดูก็คือ
หมายเหตุประกอบงบการเงินข้อสิบเนี่ยข้อสิบนะ นะครับ
ที่ออกณวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระบุว่า
กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกเขาทำธุรกิจสื่อแล้ว
ไม่ใช่ไปดูคำถามท้ายรายงานการประชุม
ที่นำออกมาเผยแพร่กันในขณะนี้
จะทำสื่อหรือไม่ต้องดูที่รายได้
ดูวัตถุประสงค์การจัดตั้งบริษัท
เหมือนที่สารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยกรณีของนายธนทร
จึงรุ่งเรืองกิจจำได้ไหมนะครับคุณเรืองไกรถาม
ที่ถือหุ้นบริษัทวีลักษณ์มีเดียจำกัดน่ะ

ที่มีการถามตอบกันนะครับ
โอ้โหตรงนี้แบบผมต้องอ้างเลยนะว่า

คุณเรืองไกรบอกว่าจะแก้ประเด็นเอาคนเก่ง
แม่นกฎหมายมาหน่อยนะครับ
คนเชียร์ตั้งสิบสี่ล้านคนหาคนเก่งไม่ได้เลยเหรอ
คุณเรืองไกรพูดนะฮะไม่ใช่ผมนะครับ
นอกจากนี้ในเรืองไกรระบุอีกว่า
เดี๋ยวกรกตนะประกาศรับรองนายพิธาเป็นสอสอแล้ว

คุณเรืองไกรอีกอีกนะฮะย้ำด้วยคำพูดของเขานะ
เขาบอกว่ามีความแน่นอนกว่าการไปสารดีกา
มาดูนะครับปฏิกิริยาจากนายพัทรพงศ์สุภักษร
หรือว่าทนายอันบุรีรำยื่นคำร้องต่อกรกต.
ขอให้สอบข้อได้จริงคำร้องของนายเรืองไกร

เพราะนายพิธาถือหุ้นในฐานะผู้จัดการมรดกเท่านั้น
ไม่ใช่ถือหุ้นเป็นการส่วนตัว
ล่าสุดคุณผู้ชมครับจะมีการเปิดเผยคลิปวิดีโอการ
ประชุมสามัญผู้ถือหุ้นที่ระบุชัดเจนว่า
บริษัทไอทีวีไม่ได้ดำเนินกิจการสื่อมวลชน
เขาก็เลยบอกว่าการกระทำของนายเรืองไกร
ที่ทนายอันมายื่นบอกเข้าข่ายความผิด
ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่า

ผู้ใดกระทำการอันเป็นเท็จให้ผู้อื่นเข้าใจผิดว่า
ผู้สมัครฝ่าฝืนและไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย
มีความผิดต้องโทษจำคุกครับคุณผู้ชม
นี่คือเรื่องเพิ่งเริ่มต้นนะเราต้องติดตามกันอีกนะครับ
เพราะว่าคุณเรืองไกรก็ยังมั่นใจอยู่ว่า
ทิศทางที่เขาเดินนั้นนะครับก็จะนำไปสู่
การที่จะชี้เห็นว่าคุณพิธานั้นขาดคุณสมบัติได้อยู่ครับ
คุณเรืองไกรก็มีฟ้องแล้วหนึ่งนะคะ
แต่ก็ยังไม่ได้ขยับอะไรจากก้าวไกลนะคะ